เสพความหวานกันบ้างดีกว่าเติมน้ำตาลให้กับชีวิตกับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับกันนพัฒน์แล้วก็มารีเบอร์เนอร์คือวันก่อนเนี่ยเป็นวันเกิดของฝ่ายหญิง
ฝ่ายชายเขาก็เลยลงรูปอวยพรตามธรรมเนียมใช่ไหมแต่สิ่งที่มันแบบว่าทำให้แฟนคลับจักรจงจักรจี้เนี่ย
มันก็อยู่ตรงที่คำพูดข้อความเอออันนี้เหมือนงานแต่งจริง
เป็นงานอีเวนต์น่ารักเขาอวยพรกันแบบนี้คุณ
คำก็ที่รักสองคำก็ที่รัก กันบอกว่าอยากเห็นสาวมารียิ้มกว้างๆแบบนี้ทุกๆวัน
แล้วก็ขอให้เป็นที่รักของเขาไปนานนานโอ้โหหวานขนาดนี้
ขอบคุณนะคะที่รักเน่
แล้วเสียงแซวเสียงชงก็มาแน่นไม่แพ้กันเลยนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอแฮปปี้เบิร์ตเดย์ย้อนหลังน้องมารีด้วยขอให้ความรัก
แป๊บเดียวอะคู่นี้คบกันมาสักพักนึงแล้วเหมือนกันนะ
แต่ว่ามาถึงวันนี้เนี่ยความหวานก็ยังคงเส้นคงวาอยู่นะคุณนะ
ใช่ก็ต้องติดตามกันต่อไปก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากเลยนะคะ